อุทัยธานีเกิดอุบัติเหตุครับ
พระสงฆ์ท่านขับรถนะฮะ
แล้วแหกโค้งข้ามมาอีกเลนหนึ่ง
มาบวกเอากับรถกระบะนะฮะตัวท่านเนี่ยนะครับติดอยู่ในรถครับ
อาสาสมัครกู้ภัยอุทัยธานีนี่ฮะนี่ฮะ

ยู่เข้าไปถึงตัวเลยครับต้องเอาเครื่องตัดถ่างมา
นำร่างของนำตัวของพระมงคลมีชัยวาสนา
เป็นคนเจ็บติดอยู่ที่คอนโซลหน้ารถครับ
ต้องออกจากเบาะทาง คนนั่งนะฮะเนี่ยฮะ
ต้องมาออกอีกทางหนึ่งนะครับ
ในรถยนต์นะครับที่เกิดอุบัติเหตุบริเวณทางโค้งสามแยก
เขาหุบป่าตาดนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
อยู่ที่ตะบนทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ
ใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับกว่าจะนำตัวส่งโรงพยาบาลได้
ไปก็ไปเจอรถกระบะคู่กรณีครับ
อยู่กลางถนนสภาพด้านหน้าฝั่งขวานะครับ
กันชนหน้าไฟหน้าในแตกฝากระโปรงยุบเหมือนกัน
คนขับคือนายทรงวุฒิสุพัฒน์เป็นชาวชายนาฏ
ยืนรอให้การกับตำรวจนะครับบอกว่ามากับญาติสามคน

เพราะท่านหักข้ามเลนมาชนกับรถผม
ตำรวจก็พูดคุยกับพระมงคลผู้บาดเจ็บนะครับ
ท่านบอกท่านจำวัดอยู่ที่วัดการอดวงนะฮะ

ไปที่วัดหนองขุนชาติที่หนองฉาง
จนมาถึงทางโค้งเอารถไม่อยู่ข้ามมานะครับ

มาชนกับรถเก๋งรถกระบะคันดังกล่าวนี่แหละครับ